คุณผู้ชมทีนี้มาดูเรื่องนี้เมื่อวานนี้ที่เรานำเสนอข่าวไป
จราเข้ไปโผล่กลางสระสระสาธารณะซึ่งเป็นสระปิดด้วย
ตอนนั้นก็ตั้งคำถามว่ามันมาจากไหนนะคะแต่เอาไม่ไม่ต้องทราบก่อนว่ามันมาจากไหน
เอาเบื้องต้นตัวนี้ค่ะ จับได้แล้ว
กว่าจะจับได้เนี่ยโอ้โหปลาเข้าไปสามสี่ทุ่มอะค่ะ
เมื่อวานนี้ภาพนี้เรานำเสนอใช่ไหมคะโผล่ขึ้นมาแต่ลูกตาแบบนี้ค่ะ
ตรงนี้ก็คือสระน้ำสาธารณะบ้านหนองกระเบาตำบลลาดตะเคียน
อำเภอกบินบุรีปราจีนบุรีนะคะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปนะมันยังเชิดหน้าชูตาค่ะ
โผล่ขึ้นมาแบบนี้สักประมาณห้านาที
พอเห็นชาวบ้านน่าจะตกใจก็เลยมุดน้ำหนีลงไป
ชาวบ้านเนี่ยไปกันเยอะนะคะแล้วก็ไปพูดคุยน่าจะส่งเสียงดังด้วย
พอตกบ่ายเท่านั้นแหละค่ะฝ่ายปกครองพร้อมกับชุดไกรทอง
จากประมงอำเภอแล้วก็ประมงจังหวัดนะคะ
ก็มีการนำเรือท้องแบนมาวางตะข่ายดักปลา
ทีนี้ตอนวางตะข่ายดักปลามีการใช้ทุ่นเนี่ยผูกไว้กับตะข่ายด้วย
เพราะอะไรถ้าเกิดว่ามันติดตะข่ายไอ้ทุ่นมันก็จะถูกดึงลงไป
ก็จะเป็นการส่งสัญญาณว่ามาติดแล้วนะ
ทีนี้รอให้จราเข้เนี่ยมาติดติดไหมอะ
เวลาผ่านไปหลายชั่วโมงไร้วิแวว รอบแรกใช้คำว่าคว้าน้ำเหลว
จนกระทั่งเวลานี้มืดค่ำแล้วนะคะจากบ่ายมืดค่ำแล้ว
สักประมาณหนึ่งทุ่มจราเข้มาติดตะข่าย
เพราะทุ่นที่ผูกไว้กับตะข่ายมันถูกดึงลงไปในน้ำ
เจ้าหน้าที่ก็เลยลงเรือไปดูอ้าว สุดท้ายจราเข้ดิ้นหลุดออกไป

กลายเป็นว่าคว้าน้ำเหลวรอบสองนะเปลี่ยนแผนแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการเปลี่ยนแผนมาใช้วิธีการช็อตไฟฟ้าอ่อนจากแบตเตอรี่นะคะ
เพื่อให้จราเข้สะดุ้งแล้วก็ขึ้นมาติดตะข่าย
แต่สำเร็จไหมไม่สำเร็จอีกแล้ว
โอ้โหนี่อมตะเหลือเกิน ยากมากนี่ขนาดว่าเป็นสระปิดนะคะ
จนกระทั่งเวลาผ่านไปสี่ทุ่มกว่าเกือบห้าทุ่มแล้ว

ทุ่นที่ผูกกับตาข่ายจมน้ำอีกครั้งหนึ่ง
เจ้าหน้าที่รีบเลยพายเรือลงไปนะคะ
แล้วใช้ไฟฟ้าจากแบตเตอรี่เนี่ยไปช็อตที่บริเวณนั้น
ซ้ำซ้ำจนกระทั่งจราเข้หมดแรง
คราวนี้สำเร็จค่ะสำเร็จนะคะ
จราเข้ติดตะข่ายขึ้นมาค่ะคุณผู้ชม

นี่จังหวะที่เอาตัวมันขึ้นมาจากตาข่ายจากน้ำนะคะ
มาวัดหน่อยความยาวยาวเท่าไหร่
ชั่งน้ำหนักหน่อยยาวกว่าสองเมตรนะคะ
ยาวกว่าสองเมตรน้ำหนักสักประมาณสามสิบถึงสี่สิบกิโลกรัม

นี่ค่ะคุณผู้ชมตัวนี้นะคิดว่ามีกี่ตัวคะ

ตัวเดียว ตัวเดียว โอเคโอเค

ค่ะ เนี่ยชาวบ้านลุ้นใช่ไหมพี่เบิร์ต
ถอนหายใจเฮือกใหญ่เลยโล่งอกโล่งใจนะคะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่
คาดว่าเอามันมาจากไหนอันนี้สำคัญเลย
ต้องรู้ที่มาที่ไปมันมันมาจากไหนคะ
คาดว่ามันน่าจะหลุดมาจากฟาร์มในช่วงน้ำท่วม
หลุดจากฟาร์มในช่วงน้ำท่วมเพราะตรงนี้มันเป็นลักษณะ
สระว่ายน้ำแบบปิดอะค่ะมันไม่มี ทางที่มันอยู่ อืม
มันจะผุดออกมาจากดินแน่นอนมันหลุดมาตอนน้ำท่วม
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ถ้าเกิดว่าไปตรวจสอบแล้ว
ไม่มีเจ้าของนะคะก็จะนำไปอนุบาลที่ศูนย์วิจัย
ประมงต่อไป นะคะ ใช่ครับ